คนรักกันแบบนี้นะเราก็ยินดีกันด้วยค่ะ

อันนี้ขอพูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยละกันนะคะ
กับคุณนักฟุตบอลดาวรุ่งคุณเจชนะทิพย์นั่นเองนะคะ
ซึ่งคุณเมย์เนี่ยก็ได้เปิดเผยกับไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ปัจจัยที่ว่าสืบเนื่องมาจากการพูดคุยเรื่องแต่งงาน
ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าครอบครัวของฝ่ายชายเอ๊ะอาจจะไม่ชอบเธอหรือเปล่านะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะกลายเป็นมีข่าวว่าเป็นเพราะสาวเมย์นั่นแหละ
เรียกสินสอด สามสิบ ล้านบาทคุณ
งานนี้เมื่อข่าวมันออกมาแบบนี้นะคะ
คุณเมย์ก็ขอเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐแบบเซ็งเลยค่ะ
ประเด็นที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากข่าวที่ให้สัมภาษณ์ไปว่า
เจชนะทิพย์สร้างสนามฟุตบอลใช้เงิน สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งเธอก็งงที่ทางด้านคุณพ่อของเจ
ที่ถูกสัมภาษณ์เรื่องสินสอดก็ตอบแต่เพียงไม่รู้ไม่รู้

เพราะวันที่คุยกันเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องสินสอด

ถ้าพ่อของเธอเรียกสินสอดแพงก็ไม่มีเงินให้ค่ะ
และพอผู้สื่อข่าวถามว่าตัดใจจากเจได้เด็ดขาดหรือ

สาวเมย์ก็ตอบเสียงจริงจังเลยค่ะว่า
ไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้วต้องตัดให้ได้ต้องเด็ดเดี่ยวค่ะ
ค่ะหลายที่หลายคนได้เห็นในอินสตราแกรมนะคะ
ว่าเอ๊ะจริงแล้วเมื่อวันก่อนก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย
คุณเมย์กับคุณเจเองก็มีการอัพภาพที่ได้เฟสไทม์คุยกันนะคะ
ประเด็นนี้จริงไม่ใช่เป็นเรื่องราวความหวานแล้ว
คุณเมย์ได้ให้เหตุผลว่าจริงภาพนี้เป็นภาพที่โทรคุยกัน
แล้วก็ร้องไห้ทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าจบประเด็นนี้ไม่ได้
คุณเมย์เองบอกว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าครอบครัวของคุณเจเนี่ย

คนที่ควรจะเป็นกาวใจหรือว่าเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเนี่ย

แต่ว่าคุณเจก็ไม่ได้ทำตรงนั้นให้ดีที่สุดนั่นเอง
เธอก็เลยรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นพอแล้ว
ตอนนี้คุณเจเองก็ออกจากกรุ๊ปไลน์กลุ่มด้วย
แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วคุณเมย์ถือว่าเรื่องนี้จบ
เออนั่นแหละค่ะก็สมบูรณ์นะ
ถ้าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
รอเจ้าตัวดีกว่าคุณเจอยากจะฟังจากฝ่ายชายเหมือนกันเนาะ
ว่าจะพูดว่าอย่างไรนะคะ